ความสัมพันธ์ระหว่างชาติอาเซียนกับจีนก็ได้ถูกจับตาอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากที่ล่าสุดมีการถอนแถลงการร่วมของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ที่ได้แสดงความกังวลอย่างมากต่อประเด็นทะเลจีนใต้
ท่ามกลางท่าทีของจีนตลอดการประชุมที่ผ่านมา
ที่ดูเหมือนจะเน้นให้นึกถึงการพัฒนาในภาพรวมระหว่างอาเซียนแล้วก็จีนมากกว่า
ซึ่งแม้ว่าการถอนแถลงการร่วมครั้งนี้นะครับจะกลายเป็นข่าวฮือฮา
แต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับอาเซียน
ในกรณีทะเลจีนใต้มาแล้วเช่นกัน
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
เรามีความกังวลอย่างมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นและกำลังดำเนินอยู่
ซึ่งอาจบรรทอนความเชื่อใจและความมั่นใจ
เพิ่มความตึงเครียดและทำลายสันติภาพ
ความมั่นคงและเสถียรภาพในทะเลจีนใต้
นี่เป็นข้อความบางส่วนในแถลงการร่วมของรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียน
ที่ถูกยกเลิกเพียงไม่กี่ชั่วโมง
เผยแพร่ให้กับสื่อมวลชนเมื่อวานนี้
ระหว่างการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจีน
เจ้าหน้าที่ทางการทูตของชาติสมาชิกอาเซียนชาติหนึ่ง
เปิดเผยในภายหลังว่าแถลงการร่วมที่ถูกยกเลิก
จะถูกแทนที่ด้วยแถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศ
ของแต่ละชาติแทน ซึ่งจนถึงขณะนี้
ก็มีรัฐมนตรีต่างประเทศของสิงคโปร์และอินโดนีเซีย
ที่พูดถึงประเด็นทะเลจีนใต้อย่างกว้าง
และออกแถลงการก่อนจะมีการถอนแถลงการร่วม
ขณะที่แถลงการของรัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนาม
ที่ออกมาภายหลังจากที่แถลงการร่วมถูกถอน
กลับมีเนื้อหาคล้ายคลึงกับแถลงการร่วมฉบับเดิม
โดยยังลงรายละเอียดด้วยว่ารัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนมีความกังวล
โดยเฉพาะประเด็นการสร้างและนำกำลังทหารแทรกซึม

โดยในที่ประชุมยังแนะนำให้อาเซียนและจีน
เคารพกฎหมายระหว่างประเทศด้วย
ความขัดแย้งในทะเลจีนใต้ถือเป็นประเด็นหลักที่ถูกจับตาอย่างมาก
ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนจีนในครั้งนี้
เพราะนอกจากความกังวลถึงอิทธิพลของจีนในทะเลจีนใต้แล้ว
ยังมีการประเมินว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า
อนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศจะประกาศคำตัดสินที่ฟิลิปปินส์ยื่นฟ้อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในกรณีที่จีนอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ด้วย
แม้จีนจะประกาศมาโดยตลอดว่าจะไม่รับคำตัดสินนี้
แต่ท่าทีของจีนในการประชุมล่าสุดโดยเฉพาะจากนายหวังอี้
รัฐมนตรีต่างประเทศของจีน กลับดูมีความพยายามหว่านล้อมให้ชาติอาเซียน
คำนึงถึงการพัฒนาภาพรวมระหว่างจีนกับอาเซียนมากกว่า
หวังอี้แถลงย้ำว่า ทุกคนทราบ ดีถึง แนวทางที่ แตกต่างกัน 但是呢， 这不是中国的 公共
ระหว่างจีนกับฟิลิปปินส์ แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นระหว่างจีนกับอาเซียน
และไม่มีอิทธิพลต่อสถานการณ์ภาพรวมระหว่างจีนกับอาเซียนด้วย
ฉะนั้นการพูดถึงเฉพาะความร่วมมือระหว่างจีนกับอาเซียน
คงเป็นเรื่องที่ดีกว่าการไปพูดถึงความเห็นที่แตกต่างกันเฉพาะบางเรื่องเท่านั้น
แม้การถอนแถลงการร่วมในประเด็นทะเลจีนใต้
จะกลายเป็นประเด็นที่ฮือฮา
และสะท้อนให้เห็นถึงอิทธิพลของจีนที่ยังมีอยู่มากในกลุ่มชาติสมาชิกอาเซียน

เพราะก่อนหน้านี้ในการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ชาติสมาชิกอาเซียนก็เคยล้มเหลวในการออกแถลงการร่วมแสดงจุดยืน

ท่ามกลางการวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชา
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในขณะนั้นว่ามีท่าทีที่ใกล้ชิด
และเอาอกเอาใจจีนมากจนเกินไป
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน